สำหรับ นักตบลูกยางหนุ่มไทยซึ่งเป็นอนาคตของชาติเรานะครับ
ในอนาคตก็จะขึ้นมาชุดใหญ่ตามลำดับทีมไทยชุดสีขาวลงสนามใน
รอบแรกนัดที่สองเจอกับญี่ปุ่นนะครับแย่งตำแหน่งแชมป์กลุ่มสี่
ญี่ปุ่นเนี่ยก็เล่นได้เหนือกว่านะครับเปิดเกมลุกที่หลากหลายแล้วก็รวดเร็ว
บอลหัวเสาเกมโต้กลับเด็ดขาดตามสไตล์นะครับของพวกเขาทุกชุด
แล้วก็ไทยนะครับมีปัญหาเรื่องของการรับบอล
การเปิดบอลแรกสุดท้ายญี่ปุ่นชนะไปนะครับสามเซตรวด ยี่สิบห้า
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด
สกอร์นั้นก็ไม่ได้ห่างนะครับก็พอสู้กันไหวเหมือนกัน
ญี่ปุ่นคว้าแชมป์กลุ่มซีแต่ไทยเนี่ยยังตามญี่ปุ่นเข้ารอบสอง
ในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ซี แล้วก็จะไปอยู่ในกลุ่ม อี นะครับ
กับพม่าเจ้าภาพและออสเตรเลียที่เคยเอาชนะมาแล้วในเกมอุ่นเครื่องนะครับ
เล่นในรอบจัดอันดับรอบที่สองต่อไปครับ ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
ถ่ายทอดบันทึกการแข่งขันในรายการนี้นะครับที่ไทยเจอกับญี่ปุ่นวันพรุ่งนี้
เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับส่วนผลแบตมินตันซูเปอร์ซีรีส์
ในรายการอินเดียโอเพ่นหญิงเดี่ยวในรอบสองน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับ
เก่ามือเจ็ดของของโลกนะครับแล้วก็ ตอนนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้เด็ดมากนะครับ
ล่าสุดก็เอาชนะทางจางอี้หมานมือแปดสิบแปดของโลกจากจีนไปสองเกมรวด
ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า เข้ารอบแปดคนสุดท้าย
ไปพบกับซองจียอนมือสองของโลกจากเกาหลีใต้ครับ
และปิดท้ายที่เรื่องราวดีนะครับกับกิจกรรมที่เรามีโอกาสเป็นเจ้าภาพกีฬาใหญ่อีกแล้วนะครับ
ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปากร รองนายกรัฐมนตรีนะครับ

คณะกรรมการบริหารสหพันธ์กรีธาเอเชียครั้งที่ แปดสิบ

และพลตรวจตรีสุรพงศ์อริยมงคล
อุปนายกและเลขาธิการสมาคมกรีธา

วาระสำคัญก็คือไทยได้รับเลือกนะครับ

ต้องนำมาศึกษาแล้วก็ปรับใช้กันต่อไปครับ